นอกจากเลื่อนงานแต่งแล้วไปดูเซียนหวยกันหน่อยนะคะ
เซียนลอตเตอรี่คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่า
งวดนี้ช้ำใจเหลือเกินลอตเตอรี่ไม่ออกค่ะ

นักร้องคนนี้เขาบอกว่าคุณเก่งทัชยะนะคะ

คำชโนธปิดก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ
ตัวเขาเองก็ไม่ได้ไปขอเลขอะไรที่ไหนนะ
เก่งเนี่ยยังแนะนำนะสายบุญก็ไม่ต้องออกเดินทางไปไกลด้วย
แค่นั่งสมาธิไงฝึกจิตภาวนาเข้าไป

แค่นี้ก็ถือได้ว่าได้บุญแล้วของชีวิต
แล้วก็ยังได้ช่วยสังคมนะ ให้สมกับเป็นสโลแกน อยู่บ้านปลอดเชื้อเพื่อชาติค่ะ คนที่ชอบของเรื่องของคอหวยนะครับ จริงๆแล้วเวลาปกติเราจะไปในที่ที่เราจะไปแสวงหาตัวเลขเนี่ยอาจจะมีที่เด็ดๆเช่นคำชะโนดหรือที่วัดหรือที่ใดๆก็แล้วแต่ซึ่ง
ใหญ่จะมีการชุมนุมอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นสถานการณ์ตรงนี้ค่อนข้างมีผลกระทบต่อต่อด้านความเชื่อพอสมควรนะครับ แต่สำหรับเข่งการหยุดอยู่กับบ้านนะมันเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแหละ เปลี่ยนการทำบุญจากเมื่อก่อนเราต้องไปสถานที่นั้นๆลองใช้เป็นนั่งสมาธิและอุทิศบุญไปถึงสถานที่นั้นแทน ลองใช้จิตภาวนาและนึกถึงสถานที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคยเอ่อเคยไปหรือสิ่งสถานที่ที่เรา
อยากไปดูนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้คุณมูเตลูได้ในบ้าน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่มูเตลูนะครับข่าวหัวทุกคนนะครับ ขอให้อยู่กับบ้านและโชคดีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ก็อยู่บ้านทำกิจกรรมไปนะคะ
เย็นนั่งสมาธิหน่อยดูซิ
ทุกอย่างอยู่ที่ใจไม่ใช่สถานที่นะคะคุณผู้ชมค่ะช่วง